สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมอยู่ที่ควนนะครับ
ผมได้มาปกปักบุงไว้นะครับแต่ว่าพ่อมาเล่ๆในวันนี้นะครับ
ผักบุ้งผม เยอะเลยนะครับ ผมจะมาทอนขายแต่ว่าเพื่อมาเลยไรนะครับ
เล่ครับ หัวมากินหมดแล้วครับ เล่ครับ
ง่ายผมรู้นะครับงัวไข่นะครับ ผม เดินผ่านทางนี้ผมสัตว์ไอ้เม็ดเลยครับ
เออแล้วนี่ อืม จับแม่เจเขาให้มันเละ

นี่ก็ไม่เบี้ยอยู่ ไม่ใช่เรื่องมันจะเลย
มั่งได้มาโปกโปกไรไรมั่งได้พาไปทวนขายก็
นะครับ นี่นะครับขวนผม อืม อืม

ไม้มันเหยียบมาแล้ว อืมชาติ ยายผมรู้
นะครับหัวไข่นะครับ ผมจับ
เมจิกมีเม็ดเล็ก เจ๊ก
เนื้อป้าไปขายเม็ดเละ เอาครับ ฝากบอกไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ เนื้อวัวกินเป็นเก
กินไปกี่ต้นนะลูก อืม งัวไม่เห็นแล้วครับ แต่ว่า เห็นไอ้นี่ครับ เขา เขามาบอกครับว่างัวมากินครับ อ่าฮะ ตอนนั้นพอเราเจอครั้งแรกเนี่ยคือเราเราเราบ่นว่า